ถูกต้องแล้วเหมือนการแข่งขันที่ดิฉันจะพาไปที่นี่
มันเป็นการแข่งขันที่ต้องบอกว่า
เร็ว แรง แซงทะลุฟางค่ะ

ไปไหนแล้ว น้องใบตอง โอ้เป็นยังไง
ภาคมงค์ มันเป็นการแข่งขันฟอร์มูล่าดอย

เพราะว่าเนี่ยเร็วแรงแซงทะลุฟางไปเลย

จริงเห็นไหมเห็นไหมปัดเล็กน้อย
เออเข้าโค้งไม่ให้รถมัน เสียหลัก อ้าวนี่ ก็ปัดออกมา ทะลุฟาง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
สนามแข่งขันทางลาดชันลงเขาระยะทางเนี่ยไม่ไม่ยาวเลยสองร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้น
สองร้อยห้าสิบเมตร แต่ต้องเร็วแรงแล้วลงเขาแบบนี้นะ บรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะนี่แหกมาจากทางโค้ง เห็นไหมคุณมันมากล้อเลอะเปิงเป ครับ โอ้ย
กระจุยกระจายนี่ ไม่ใช้ stand-in โอ้ย โอ้ยสาดมา
ทางโค้ง เห็นแล้วก็ควันขโมง โอ้โห สุดยอดต้องแบบ เราต้องเกรงอะเราต้องเอี้ยวตัวตามเราต้องลุ้นกันอะ
มันเป็นเส้นทางที่เขาบอกว่าปราบเซียนมาก
ทั้งคดเคี้ยวทั้งชันสารพัดเลย
บางคนเนี่ยเสียหลักคุณเห็นไหม รถรถเนี่ยแซงทะลุฟางออกมาแล้วอะ เออ ครับ
แล้วบางโค้งมันโค้งปราบเซียนเนี่ยคุณดูสิล้อเลอะกระจุยกระจายเห็นไหมนี่
นี่คนนี้เข้าโค้งได้เก่งนะคะ
บางคนเสียหลักคนนี้เอาตัวแทน

ล้มลุกคุกคลานกันไปกระโดดกระเด็นกันไปก็มีเยอะค่ะคุณ
แต่ว่างานนี้ถึงแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะคุณไม่ต้องตกใจ ค่ะ

เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนคุณเห็นไหมคะ

แล้วก็อุปกรณ์เซฟร่างกายอย่างดีสนับสอกสนับเข่ามาหมดเลย
เขาเป็นมืออาชีพค่ะ

วิธีถ้าเกิดว่ารถมันไปแล้วเราจะโดดลงจากรถยังไงใช่ไหม

มันจะมีวิธีในการป้องกันตัวแบบนี้ที่เขาได้รับการฝึกฝนแล้วก็เซฟมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ
เอาภาพบรรยากาศความมันความฮามาฝากกันคุณผู้ชม
จริงต้องบอกหน่อยนะบอกให้รู้กันนิดนึงว่ารถแบบนี้เขาเรียกว่าล้อเลื่อนใช่ไหมคะ
ล้อเลื่อนไม้หรือว่าโกคาสมงค์เนี่ยนะคะ
เป็นภูมิปัญญาของชาวเขาเลยนะคะเพราะว่ารถที่เขาใช้แข่งเนี่ยนะ
มันเป็นรถที่ชาวเขาเขาใช้ขนผักไง

แล้วก็ใช้กันมานานหลายชั่วอายุคนแล้วแต่อันนี้ก็คือมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาเพื่อมาเป็นการแข่งขันกันด้วยนะคะ
ก็จริงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ในการขนส่งแล้วแหละก็เลยกลายมาเป็นการละเล่นของเด็กๆรวมไปถึงการแข่งขันด้วย
ตามแบบว่าหมู่บ้านชุมชนนะชาวเขาต่างเขามีการละเล่นแบบนี้
หลายที่ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสนะได้ไปเที่ยวนะเขาก็จะมีต้อนรับนักท่องเที่ยวให้คุณลองเล่นแบบนี้โกคาร์ทมงฟอร์มูล่ามงอะไรแบบนี้
สนุกสนานคุณเห็นไหมเด็กน้อยเขาก็เล่นกันเป็น

บริเวณตรงนี้เขาทำเป็นเพื่อการแข่งขันเพราะฉะนั้นต้องใช้มืออาชีพนะคะ
สนับศอกสนับเข่าคือ อุปกรณ์ safety อะเขา ดีมาก อืมค่ะ
เขาเรารู้วิธีในการถ้าเกิดว่ารถเสียหลักเขาจะกลิ้งลงไปเนี้ย
ตามแต่ละชุมชนเขาก็จะมีบริการ ใช่ไม่โหดแบบนี้นะ
ไม่เร็วและแรงไม่แซงทะลุฟางแบบนี้ออกมาแน่นอนค่ะ